ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับซึ่งจะลงเตะแมชพิเศษเจอกับไทยลีกออลสตาร์
รวมทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สอง นัดสุดท้าย ล่าสุดก็ได้รับข่าวดีนะครับ
เมื่อวัฒนาไพรนุ่มกองกลางคนสำคัญจากเมืองทองหายจากอาการบาดเจ็บมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วครับ
มิลวาลายวาสหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้รับข่าวดีนะครับ
เมื่อวัฒนาพรายนุ่มกองกลางตัวรับจากเมืองทองยูไนเต็ดกลับมาลงฝึกซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้วในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
หลังจากที่กองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาจากต้นสังกัด
ทำให้ต้องแยกฝึกซ้อมตั้งแต่เริ่มเข้าแคมป์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
วัฒนานับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญในแดนกลางครับหลังจากธนบุญเกษารัตน์มีอาการบาดเจ็บต้องพักยาว
สำหรับทีมชาติไทยจะลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
เริ่มจากเปิดบ้านเจอกับอีลักษณ์วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
ต่อด้วยเกมนัดสุดท้ายนะครับบุกไปเยือนออสเตรเลียวันที่ ห้า กันยายน
ก่อนหน้าสองเกมสำคัญนะครับทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมเตรียมทีมหนึ่งนัด
เจอกับออสตาร์ไทยลีกในศึกฟุตบอลรายการกุศล
ช้างศึกรวมใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปช่วยเหลือพี่น้องในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แข่งขันกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ที่